เด็นใหญ่ประเด็นโตในสังคมเรื่องของการบูชาครูกายแก้ว

คือมันมีทั้งหลายส่วนเรื่องของข้อมูลที่แตกต่างกัน
ว่ากันเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ว่ากันไปในทางหนึ่ง

แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนเป็นกังวลใจ
เรื่องของข่าวที่มีว่าเอาลูกแมวลูกหมาไปบูชายันด้วยการฆ่า
อันนี้ไม่จริงเลยต้องมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ

แล้วหลายคนไม่สบายใจเพราะบางคนที่เขามีวิจารณญาณที่เข้าใจกัน

แต่บางคนที่เชื่อมากปักใจเชื่อเฮ้ยทำเล่นมันมีนะ

ในกลุ่มลูกศิษย์ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท
ว่าเขามีวิธีวิธีในการบูชาครูกายแก้ว
โดยใช้ลูกแมวเนี่ยที่หาได้จากกลุ่มหมาแมวหาบ้านอะไรพวกนั้น
ไอ้ที่แบบว่าหาบ้านอยู่

เออแล้วเอามาฆ่าบูชายัน
โหธาตุหมาธาตุแมวหรือไม่ต้องธาตุหมาธาตุแมว
คนทั่วไปได้ยินแบบนี้เฮ้ยรู้สึกไม่ดีนะ
สบายใจค่ะ มันเป็นการทรมานสัตว์ไง
เขาบอกว่าเหตุที่ใช้ลูกแมวเพราะครูกายแก้วเป็นมหาบุรุษที่มีจิตบริสุทธิ์สมควรได้รับการบูชาด้วยสิ่งบริ
สุดก็คือลูกหมาลูกแมวงั้นเหรอเขาบอกมีวิธีด้วยนะ
โบราณเชื่อห้ามบูชายันครูกายแก้วด้วยสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ
คือต้องบูชายันด้วยของเป็นให้ตายอะไรแบบเนี้ย ใช่
โอ้โหไม่สบายใจเลยพอมีเรื่องของข้อมูลแบบนี้ออกมาซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ไม่จริงนะ
อันนี้ย้ำกันอีกสักทีเผื่อใครเพิ่งมาฟังนะฮะ
ค่ะ นี่ฮะมาโพสต์โอ้โหต่อว่าชนิดรุนแรง
นี่บอกงี้เลยบอกว่าบ้ากันไปใหญ่แล้ว
เลอะเทอะเปลือเปื้อนยุคเสื่อมศิลธรรมที่แท้ทรูอย่าหาทำนะ
อันนี้สำคัญอยากจะใส่ไฮไลท์สำคัญกับข้อความนี้ว่าอย่าหาทำ
การทำลายชีวิตสัตว์อื่นถือเป็นบาปอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างแรง

คุณอยากจะไปกราบไหว้ให้ได้พรให้ได้สิ่งดี
มันไม่มีหรอกครับที่จะต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนผู้อื่น

ประเด็นนี้นะครับนายนัทวุฒิรัตนสุขผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิคเนตบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตรงนั้นก็มีครูกายแก้วให้ได้บูชากันเนี่ยนะ

เขาก็บอกเลยนะครับว่าห้ามนำของสดไปไหว้บูชาครูกายแก้ว
ให้นำแต่ผลไม้ดอกไม้ขนมหวานหรือทองคำไปสักการะเท่านั้นเอง

ไม่มีของสดหรือของมืนเมาหรือใช้วิธีปั้นขนมหรือถั่วต่างให้เหมือนหัวหมูหรือว่าเป็ดไก่
อยากทำอย่างนั้นทำแทนได้ก็ว่ากันไปแต่ไอ้สิ่งที่มีชีวิตอย่าไปบูชา
เขาว่าอย่างนั้นไปลองฟังเขาพูดหน่อยครับ
ผมมองว่ามันเป็นกระแสคืออาจจะมองเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ
ผมมองว่ามันเป็นความเชื่อซึ่งผิด
ท่านไม่เคยเอาของสดขึ้นไหว้ในโต๊ะพิธีใดเลย
แม้กระทั่งหัวหมูก็เป็นหัวหมูทำจากถั่วงา

จะมีก็ขนมหวานนะครับ
แล้วก็จะมีพวกผลไม้ ที่เราจะนำมาบูชามาไหว้กัน
เงี้ยสบายใจ ส่วนที่มาของครูกายแก้วนะครับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุนะครับโพสต์ เฟซบุ๊กเอาไว้ว่ามีการอ้างกันว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ข้อมูลส่วนนี้อาจารย์ชัยบอกว่ายังไม่เคยเห็นหลักฐานที่ยืนยันชัดเจน
และยังนึกไม่ออกว่าการไปบูชารูปปั้นแบบนี้มันจะเป็นสวัสดิมงคลอย่างไร
นั่นคือเหตุผลและคำกล่าวอ้างของอาจารย์เขานะ
นั่นคือมุมมองของอาจารย์เขาเขาบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้มันคล้ายกับคนโบราณที่พูดเอาไว้ว่า
ว่า ผีป่าก็จะวิ่งมาสิงเมืองอะไรแบบนั้นอะ
คือมันเหมือนเป็นคำกล่าวอ้างในสมัยก่อนว่าอยู่ก็มีการเทโลไปเชื่อเชื่อ
โดยที่บางทีไม่ได้ใช้วิจารณญาณคือเชื่อโดยยังไม่มีเหตุผลอะไรแบบนั้น
แต่ข้อมูลตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมฮะ
กับอาจารย์ที่ท่านเนี่ยเคยไปออกรายการดังอย่างรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัย
ก็มาว่ากันถึงเรื่องนี้โอ้วันนั้นคนไปเยอะด้วย

ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาตะวันออกผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกเขมรโบราณ
ท่านได้บอกเล่าตามประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกเอาไว้ในจารึกปราสาทตาพรม
ระบุถึงบรมครูของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ก็บันทึกเอาไว้เขาบอกว่าไม่มีชื่อของครูกายแก้วแต่อย่างใด
อีกหนึ่งเหตุที่มาสนับสนุนข้อมูลตรงนี้ก็คือ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเรืองพิรมอนุกูล
ท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มรามคำแหง
ท่านบอกว่าครูกายแก้วไม่น่าจะมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ของเขมรโบราณ

คำว่าแก้วเป็นภาษาลาวอัคระขอมท่านบอกอย่างนี้ว่าไม่มีสระแอไม่มีไม้โท
และยิ่งกว่านั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเวลาจะตั้งชื่อให้ใครหรือสิ่งใด
ท่านจะใช้คำว่าชยะนำหน้าเสมอ แต่ไม่เคยมีปรากฏว่าชยะกายแก้ว
เมื่อไม่มีแบบนี้ก็ทำให้เชื่อได้ว่าครูกายแก้วไม่ได้มีจริง
ก็ไม่ได้มีในจารึกไม่ได้มีในการแบบว่าบันทึกลงในประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
ว่ากันต่อไปถามคนที่เขามีความเชื่อนี่คือทางฝั่งของนักประวัติศาสตร์นะถูกไหม
ทางฝั่งคนที่เขามีความเชื่อไปถามคุณโทนบางแคร์ประธานมูลนิธิสยามนนทบุรี
ลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาติที่เป็นคนสั่งสร้างครูกายแก้วนั่นแหละ
ท่านบอกว่าครูกายแก้วเอาจริงไม่ใช่ปีศาจ
คือแต่ก่อนมีพระทุดงไปทำสมาธิที่ประสาทนครวัดนครธมกัมพูชา
ระหว่างทางกลับมาผ่านลำปางพบกับอาจารย์ทวินมิลินทจินดา
นักร้องเพลงไทยเดิมชื่อดังของกองดุรยางทหาร
ได้มอบองค์ครูกายแก้วขนาดสองนิ้วให้มาบูชา
ก็มีชื่อเสียงมีเรื่องของเงินทองเข้ามา
จากนั้นก็มอบให้กับอาจารย์สุชาติรัตนสุขบูชาต่อไป

บางทีมันอาจจะไม่ได้มีหลักฐานความชัดเจนอะไร
แต่มันอยู่ที่ใจของคนเชื่อเขาเชื่อแบบนั้นไปแล้วอะเนาะ
แล้วบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง

ถึงแม้ว่าจะมีการปิดบางส่วนเพราะเขากำลังทำการก่อสร้างปรับปรุงกันอยู่
ยังไม่แล้วเสร็จนะย้ำตรงนี้นะยังไม่แล้วเสร็จแต่คนเนี่ย คือมีจิตศรัทธา อยากไป
เพียบครับคุณชิสาฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามผู้ดูแลเนาะ
เดี๋ยวมันจะคาดเคลื่อนเพราะตอนนี้ข้อมูลมันหลายทางหลายสาย

ส่วนคนที่มากราบไหว้บอกว่ามาเพราะศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลอะเนาะ

กลับไปที่โพสต์เดิมอีกแล้วไอ้โพสต์ที่เป็นประเด็น
ก็คือฆ่าลูกแมวลูกหมาเพื่อบูชายัน
หลายคนเขาบอกนะเขาบอกว่าเขามีวิจารณญาณ
พอคนที่มากราบไห้ส่วนใหญ่เขาไม่ทำหรอกครับ

ในเรื่องของการที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนคนอื่น
แล้วมากราบไหว้บูชาเพื่อให้ตัวเองได้ประสบผลสำเร็จ
เรื่องแบบนี้ไม่มีอยู่จริงหรอกครับ
และที่สำคัญถ้าไปทำแบบนั้นผิดกฎหมายชัดเจนทรมานสัตว์
คุ้มครองสัตว์เขาก็มีอยู่ตอนนี้สัตว์ทรมานดิฉันอยู่ เออกลางเล็บค่ะ จิกหัวเขาไว้อยู่ ยังไง โอ้โห แสดงว่าเขาติดคุณหรือเปล่าคะ เขาน่าจะรำคาญค่ะแต่ไม่มีที่ไปเพราะว่าทางนู้นน่ากลัว

มานิดหน่อยเอาออกทีหน่อยหนู เจ็บ โอ้เอาวันนี้เราก็จะมีน้องแมวอยู่

คงเป็นปริศนาในบางส่วน เรื่องของครูกายแก้ว
เน้นแล้วกันถ้าจะไปกราบไห้อะไรคุณต้องใช้วิจารณ
ญาณด้วยแล้วก็มีสติในการที่จะเชื่อเรื่องของข่าวด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีประวัติอีกมาก